ด้วยความที่อย่างที่คุณบุ๊คบอกไปช่วงต้นอากาศมันแปรปรวนใช่ไหม

มันไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพคุณเท่านั้นนะลองนึกถึงใจชาวนา
ช่วงนี้เขาจะต้องเอาข้าวเปลือกมาตากใช่ไหม

ตากไว้แล้วอยู่ดีเกิดฝนมันตกแบบไม่มีปลีไม่มีขุย
ทำยังไงมันเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลย
หนึ่งชีวิตที่เราต้องเจอความพ่ายแพ้ มีกี่ครั้งที่คิดว่าเราสู้ไม่ไหว
โอ้โห จมลงไปในน้ำเลยอะ เนี่ย ใช ครับโอ้โหเนี่ย สงสารชาวนานะแล้ว ก็เขียน่ ไว้ที่นี่ร้อยเอ็ด
ขอกำลังใจให้ชาวนาหน่อย
ก็ขอกำลังใจแบบนี้ชาวเน็ตให้กำลังใจกันล้นหลามแล้วค่ะ

อันนี้ฝนมันตกลงมาแบบไม่ได้ตั้งตัวกันเลยนะคะ
เขาบอกว่าพายุฝนมันตกมาตอนสักประมาณตีสอง
ชาวนาตอนนั้นหลายคนเขาหลับกันอยู่แหละตีสองอะเนอะ

ทีนี้พอคลิปเผยแพร่ออกไปอย่างที่บอกชาวเน็ตให้กำลังใจกันใหญ่เลยนะ
บอกว่าเข้าใจหัวอกชาวนานะให้ต่อสู้อดทนเป็นกำลังใจให้นะคะ
เพราะว่าจริงตอนนี้เขาจำเป็นจะต้องเก็บเกี่ยวเอาไปขาย
แล้วก็เงินเนี่ยมันก็จะไปเป็นต้นทุนในการเก็บเกี่ยวในปีต่อไปนะคะ
หลายครอบครัวเนี่ยครอบครัวของชาวนาเขาก็ต้องใช้เงินจากตรงนี้แหละนะคะ
ไปดูแลครอบครัวของตัวเอง
เช่นเดียวกับที่จังหวัดเพชรบูรณ์คุณผู้ชมคะไปดูกันหน่อยค่ะ
ชาวนาหลายหมู่บ้านนะคะในพื้นที่ที่อำเภอวังโป่งเพชรบูรณ์
เจอเหตุการณ์แบบนี้อะเขาบอกโอ้โหทำไมฝนมันมาแบบเนี้ย
หลายคนบอกนี่มันฝนหลงฤดูหรือเปล่า
กระหน่ำลงมาทุกวันข้าวเปลือกที่ตากไว้ในลานตากข้าว
โอ้เปียกหมดแล้วก็ชื้นเลยเขาก็เอาผ้าใบมาคลุมไว้แบบนี้นะคะ
ข้าวเปลือกบางส่วนเนี่ยเขาบอกว่ามันถึงขั้นร่างงอกเลยอะ
รากงอกโอ้โหแล้วมันขายไม่ได้นะแบบนั้นน่ะ
ชาวนาในพื้นที่คุณสิรินพานะคะอายุห้าสิบสี่ปีเล่าว่าข้าวตากไว้ทุกปี
ปกติตากแค่สามแดดหรือสามวันนะก็จะเก็บขึ้นฉางแล้วเอาไปกิน
หรือเอาไปขายช่วงนี้มันแปลกฝนมันมาตกชุก
ตอนนี้ตากมาหกวันแล้วโอ้ยข้าวยังไม่แห้งเลย
น้ำซ้ำยังมีรากงอกออกมาอีกต่างหาก
ไม่รู้จะทำยังไงอะลองฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ อันนี้ตัด ดีวะ เฮ็ดจังไดฝนดีพี่น้องเอ้ย ทางอื่นเป็นคือทางนี้บ่คือเพชรบูรณ์บ่ เที่ยวเข้าเที่ยวออกกอกปอเปี้ย ธรรมดาคันมันฝนตกเป็นจังซี่ก็ สามเดือนเราเฮ็ด จังไดบ้านที่นี่ถามมันงอกแล้วต้องไปเฮ็ดจังได

ฝนซ้ำมาเติมทุกชาวนา

การประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะฮะ

แปรปรวนนะฮะทั้งประเทศไทยตอนบน
แล้วก็ทั้งภาคใต้ด้วยที่จะมีฝนตกมากขึ้น

ตอนนี้มวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนะครับ
มันแผลลงมาปกคลุมบ้านเราในช่วงวันที่สาม

รอยต่อปลายเดือนพฤศจิกาถึงต้นเดือนธันวาคมเลยนะครับ
ก็ในช่วงแรกที่อากาศเย็น
แผลลงมาปกคลุมบ้านเราร้อนชื้นใช่ไหม

เป็นลักษณะฝนฟ้าขนอง สี่สิบ จังหวัด
ทั่วไทยได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นอีสานก่อนเลย
เหนือกลางตะวันออกนะครับ

ก็อุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียสนะครับ

ความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมอยู่ก็มีกำลังแรงขึ้นนะครับ

ฝนสะสมที่ผ่านมาอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน

ที เอช นะครับคุณผู้ชมสภาพอากาศบ้านท่านเป็นอย่างไร

ส่วนใครที่ชมเฟซอยู่ก็ส่งข้อความผ่านในเฟซมาหน่อยนะครับ